คุณผู้ชมครับในขณะที่พื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทหารเตรียมความพร้อมในพื้นที่แล้วถ้าหากว่าเกิดฝนตกหนัก
และน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนประชาชนจะเสียหายอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้ทหารบอกว่าจะยืนอยู่ข้างพี่น้องประชาชน
คอยให้ความช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
สดจากพื้นที่นครศรีธรรมราชครับ
ชาวบ้านในหลายพื้นที่ของอำเภอศรีชนยังอยู่ในช่วงของความกังวลใจนะครับ
หากในช่วงสัปดาห์นี้จะมีสถานการณ์ฝนตกลงมาเป็นครั้งที่สามครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่และหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ยังคงระดมกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อย่างเต็มที่ครับ
ที่อำเภอศรีชนตลอดทั้งวันนี้ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาได้มีปริมาณฝนตกลงมาที่ระดับ
ถึงห้า แต่ก็เป็นการตกแค่ช่วงสั้นๆแค่สิบห้านาทีเท่านั้นครับ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายนั้นทีมข่าวได้เดินทางไปที่ชุมชนห้วยแก้วตำบลเขาน้อย
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก่อนหน้านี้
สร้างความเสียหายให้กับสวนปามและทุเรียนจำนวนกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับ
ทำให้สภาพพื้นที่โดยรวมเหลือแต่เศษซากของบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย
และปริมาณดินโคนถล่มที่สูงกว่าพื้นดินเดิมถึงสามเมตรครับ
หวั่นใจพอดีพอ กรมอุตุเขาประกาศใช่ไหม
ก็เลยว่าพยายามกันอยู่ รวมรวมกันอยู่ เพื่อ เฝ้าระวัง
ตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อคืน หลับมั่ง ไม่หลับมั่งไง ฟังดูว่าเออฝนจะตกเมื่อไหร่แต่ว่า นอนหลับกันบ้างไหม
เมื่อคืนนั้นมันก็มาตกเนี่ยตอนใกล้สว่างนะ
โดยในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมเส้นทางในชุมชนห้วยแก้ว
ถูกน้ำพัดผ่านจนเส้นทางเสียหายถึงสิบเอ็ดจุด
ไฟฟ้าถูกตัดขาดนานเจ็ดวันครับ
แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้สร้างเส้นทางชั่วคราวให้กับชาวบ้าน

เหลือเพียงแต่บริเวณสะพานข้ามคลองปะนะครับ
ที่จะสามารถเดินทางข้ามไปยังอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฝน
ที่ค่ายฝึกการรบพิเศษศรีชนนะครับ
ได้จัดเตรียมกำลังพลพร้อมเครื่องมือฉุกเฉิน

ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ในขั้นต้นนะที่ที่ผ่านมาทั้งสองรอบเนี่ยนะส่วน
ใหญ่แล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นสะพานขาดเนี่ยเราก็ไปทำสะพาน
เชือกให้นะสามารถใช้ได้นะแล้วก็บางพื้นที่
ขาด อาหารยาเนี่ย น้ำอย่างเนี้ย นะขั้นต้นเราก็นำพวก ข้าวสาร
อาหารแห้งยาเวชพันธุ์เนี่ย ล่วงหน้าไปแจกก่อน
ครับสถานการณ์เขาก็ยังยังปกติอยู่
นะครับมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่ไม่มี
น่าเป็นห่วงและตกใจนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่า
ตกใจแล้วก็มีความเชื่อมั่น นะทหารจะไม่ทิ้งประชา
ชนครับ โดยที่นี่ก็จะมีศูนย์วิทยุที่คอยประสานงานกับชุมชน
ในพื้นที่เชิงเขานะครับที่เปรียบเสมือนเป็นหน้าด่านสำคัญที่จะ
คอยแจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากก่อนที่จะ

ให้กับประชาชนทั้งเก้าตำบลในอำเภอศรีชน
ได้รับทราบครับ ซึ่งวันนี้นะครับทีม
ข่าวยังได้มีโอกาสพูดคุยกับปพประจำอำเภอศรีชน
นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งที่น่ากังวลใจในช่วง
ดาห์นี้คือวันที่สิบเก้ามกราคมครับจะเป็นวันที่มีปริมาณฝน
ตกลงมาเยอะที่สุดในช่วงสัปดาห์ครับขณะเดียวกัน
หากปริมาณฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอศรีชน
นั้นไม่ได้ตกต่อเนื่องกันจนถึงหกชั่วโมงติดต่อกันพวกเขาก็คาดว่าอาจที่
อาจจะไม่เกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาครับเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ